เดินทางไปถึงจุดตรวจจุดสกัดตรวจเข้มระหว่างการที่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็เตรียมพร้อมการทำงานกันด้วยค่ะ
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะแล้วก็ต้องขอทักทายสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเริ่มต้นศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วยนะคะ
เช้านี้หลายพื้นที่ยังรู้สึกได้ถึงอากาศหนาวเย็นแม้ว่าโดยรวมของสัปดาห์นี้อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นนะคะ
อุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสก็ตามค่ะส่วนภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาตอนบนประเทศไทยยังคงโล่งดีนะคะไม่มีเมฆปกคลุมค่ะแต่ว่าตอนล่างนะคะภาคใต้นับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปเนี่ยก็จะมีฝนดูชัดเจนจากแผนที่อากาศนะคะดูว่าแล้วเมื่อไหร่จะหนาวกว่านี้อีกนะคะเส้นพันสิบสองพาดผ่านตอนกลางทำให้ตอนนี้นะคะอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองเส้นพันยี่สิบดีดตัวหนี
ไปไกลแถวลาวและเวียดนามแล้วนะคะมันจะกลับมาอีกทีสักประมาณช่วงวันที่สิบเอ็ดมกราคมนั่นเองนะคะส่วนดูโมเดลนี้นะคะก็คือเพื่อให้เห็นความชัดเจนของอุณหภูมิค่ะสีเขียวเข้มๆนี่คือประมาณสักสิบองศาสีเหลืองสักยี่สิบองศาโดยเฉลี่ยกรุงเทพมหานครก็ประมาณสักยี่สิบองศานะคะช่วงบ่ายช่วงค่ำไปก็ไม่เกินสามสิบองศาโดยประมาณนะคะแต่ว่าบริเวณยอดดอยยอดภูพื้นที่ที่อยู่บนยอดเขาหรือว่าจังหวัดที่ติดกับแนวชายแดนเนี่ยอุณหภูมิยังเป็นเลขหนึ่งนำหน้าอยู่นะคะ

คงจะต้องงดเดินเรือสำหรับชาวเรือในช่วงนี้กันด้วยนะคะแต่ว่าใครค่ะอยากจะไปเก็บผลไม้อร่อยๆรับประทานนะคะอยากจะไปทานสตรอเบอรี่เนี่ยดิฉันแนะนำว่าไปขอนแก่นก็มีเหมือนกันค่ะไปที่นี่นะคะคุณผู้ชมสวนขอนแก่นเอ่อสวนที่ขอนแก่นนะคะก็มีแปลงสตรอเบอรี่ค่ะสดๆเลยให้ได้ไปถ่ายรูปให้ไปเก็บกันแบบนี้นะคะหลายคนค่ะก็ชื่นชอบมาก

ที่นี่ก็สวยงามเพราะว่าตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งสีขาวที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางก็ผลิดอกบานสะพรั่งพร้อมกันหนึ่งร้อยห้าสิบต้นเรียกว่าอวดความงามเป็นทิวแถวไปตามแนวถนนเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะคุ้นชินแล้วก็เห็นภาพของดอกพญาเสือโคร่งสีชมพู หรือที่ เรียกว่าซากุระเมืองไทยกันใช่ไหมคะคราวนี้เป็นสีขาวก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่ง อยากจะนี่ฮะแก อุ้ย
นะนำค่ะใครอยากจะไปชมให้เห็นกับตานะคะมันก็จะบานสะพรั่งไปจนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคะเวลาดีๆแบบนี้มีน้อยนะคะก็รีบฉวยโอกาสกันใครอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะใส่เสื้อผ้าหนาๆสวยๆในการถ่ายรูปแน่นอนค่ะช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดทั้งเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนรวมถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะจะออกไปที่ไหนก็ตามก็ปฏิบัติตามมาตรการของทาง
รัฐหรือว่าทางหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ดิฉันรอเพื่อนมารับค่ะคงจะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ